คุณผู้ชมครับวันนี้นายกรัฐมนตรีรวมทั้งคณะรัฐมนตรีพร้อมทั้งคู่สมรสนะฮะก็ไปเยี่ยมชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวที่ลานพระราชวังดุสิตกันนะครับ
ขณะที่บรรยากาศตลอดทั้งวันเองก็มีประชาชนนะครับเดินทางไปเยี่ยมงานกันอย่างต่อเนื่องครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากลานพระราชวังดุสิตครับ
ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ควงแขนภริยาค่ะพร้อมกับคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มีคู่สมรสของคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะได้เดินทางมาชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวนะคะ
เดินชมงานค่ะขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วยนางนรพรจันโอชาภริยาค่ะ
รวมถึงคณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้ควงแขนคู่สมรส
และผู้บัญชาการเหล่าทัพค่ะก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชมงาน
อุ่นไอรักคลายความหนาววันนี้นะคะ
ก็ได้มีการแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรี
แล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการเดินเยี่ยมชมงานค่ะ
นอกจากวันนี้นะคะความพิเศษของ การแต่งกายชุดไทยย้อนยุค
วันนี้จะมีนายกรัฐมนตรีคอรมอแล้วก็คู่สมรสแล้วนะคะ
ทีมรักษาความปลอดภัยที่ติดตามคณะรัฐมนตรี
ก็ได้มีการแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคด้วยเช่นกันค่ะ ทันทีที่นายกรัฐมนตรี
เดินทางมาถึงที่พระราณพระราชวังดุสิตนะคะได้เดินทักทายประชาชนค่ะ
แล้วก็ได้นำพวงมาลัยเข้ากราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าค่ะ
จากนั้นค่ะได้ร่วมถ่ายภาพหมู่คอรมอพร้อมคู่สมรสนะคะ
ที่บริเวณด้านหน้าเรือพระสุพรรณหงษ์ค่ะพร้อมกันนี้ค่ะ
นายกรัฐมนตรีคู่สมรสและก็คณะรัฐมนตรีค่ะ
ได้เดินชมนิทัศกาลในโซนต่างๆค่ะโดยเริ่มจากโซนที่หนึ่งนะคะ
ก็คือโซนสยามประชารำลึกค่ะ จากนั้นนะคะ
ก็ได้เดินเยี่ยมชมร้านอาหารและร้านค้าภายใต้แนวคิดใต้
ใต้ร่มโพธิสมภารสืบสารชุมชนวิถีไทย
แล้วก็ร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์ร้านค้าสมาคมแม่บ้านเหล่าทัพ
แล้วก็จะได้มีการเดินเยี่ยมชมร้านค้าของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยด้วยค่ะ
และนอกจากความพิเศษในวันนี้นะคะจะมีนายกรัฐมนตรี
ควงแขนคู่สมรสมาเดินชมงานนิทัศกาลแล้วนะคะ
ภายในงานก็ยังมีประชาชนที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะค่ะ
แต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุคหลากหลายแบบนะคะ
รวมไปถึงคู่รักบางคู่นะคะก็จูงมือกันมาเดินชมงาน
อุ่นไอรักคลายความหนาวเนื่องจากวันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ
หากวันนี้นะคะคู่รักคู่ไหนยังไม่มีแผนหรือกำหนดการเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
ก็สามารถเดินทางมาเยี่ยมชมนิทรรศการที่งานอุ่นไอรักคลายความหนาวได้นะคะ
ซึ่งภายในงานวันนี้นะคะก็มีการจำหน่ายดอกกุหลาบหลากหลายแบบนะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากหน้าพระราณพระราชวังดุสิตค่ะ
ขอบคุณนะครับซึ่งคาดว่าเย็นวันนี้แหละจะมีคู่รักไปใส่ชุดไทยถ่ายรูปกันมากขึ้นทีเดียว
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าอากาศจะไม่หนาวแล้วแต่ว่าคนโสดไปหนาวแน่เลย

บรรยากาศมันต้องอบอวนไปด้วยความรักนะคะ